มันเป็นอะไร
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป

โอ้ยมีความ
วันนี้ลูกค้าเงียบๆเหมือนเดิม
เพิ่มเติมคือสั่งโรตีมาให้กิน

โอ้ เฮ้ย

ฮะ โรตีโรตี แล้วเจ๊ไปสั่งที่
บอกเลยว่าเป็นโรตีแบบของแท้

แล้วโรตีสามแบบ

อ้าวยังไม่เอา คุยกับใคร

เขาคุยกับเจ๊นะแต่นิดเดียวชอบจิกหัว

อีนี่ซื้ออะไรกันนะจ๊ะ

แต่สั่งมาให้แล้ว รับรองอร่อยและเข้มข้น ไหนอะ มา
ใช่จ้าใช่จ้า เออ

โอ้ เนี่ยจามใส่โรตีอะ กินยังไงมันน้ำ ทำไม

ไม่ได้มันสกปรกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่บอลมาเคลียร์ตรงนี้ก่อนคุยอะไรกันงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งตรงนั้นน่ะ

สกปรกของแท้เลยนอกจากจามนะดู
อะไรโอ้โฮ

เดี๋ยว มันเลอะใช่ไหมตรงนี้เลอะใช่ไหม
จานใส่อย่างนี้ใครจะกินได้ อะ เอา กินไม่ได้เดี๋ยวทำให้
เอาเลอะๆออกนี่นี่นี่เออ

ขายถั่ว ตาตื่นมากเลยขายถั่วอยู่แถวไหนอะ

ฟังฟัง นี่ต้องช่วยกันซะหน่อย อะไร

ขายดีไหม ขายดีมากเลย

เชื่อไหมเอาถั่วไปนี่ไม่ถึงห้านาทีนี่หมดแล้ว

นกพิราบลุมจิก
วันนี้ลิ้นคุณเป็นอะไร

ไม่รู้จะปั้นเป็นตัวอะไรแล้วบางเอ้ย

ไปล้างมือบ้าง ก็ตบผู้หญิง

กูแค่มองเนี่ยมันจะไปอะไรวะ

เท่อะไรเอเลี่ยน
ไม่ใช่ดาราหนังต่างประเทศ

บ้านึกว่าดาราฮอลลีวูด กินกินไปเถอะนะอย่า ทำเป็น ไม่เอา ไม่เอา

ฉันจะไปซื้อพวกโรตีร้านนี้ดีกว่า

ปูโรยตีอะชาชักอะอร่อยกว่าเยอะเลยอะ

ก็นั่นน่ะสิ

บอกได้แล้วบอกคนดูคุณผู้ชมช่องไทยรัฐด้วย
ว่า ว่าภาพจอท่านไม่ได้เสียนะบอกเขาด้วย

ไอ้บ้า เออ

แล้วเมนูร้านกูโรตีชาชัก

ว่าเมนูอาหารจากร้านกูโรตีชาชัก
สามเมนูนี้เมนูไหนราคาถูกที่สุด
หนึ่งโรตีข้าวโพดชีสช็อกโกแลต
สอง โรตีทิชชู่วิปครีมคาราเมล
สาม โรตีกล้วยชีส
ท่านผู้ชมที่รู้คำตอบ

แล้วกดติดตามเพจแกงป่วนด้วนราคา

แล้วพิมพ์คำตอบลงในคอมเมนต์

ก็รอลุ้นกิฟต์วอเชอร์มูลค่าห้าร้อยบาท
มีเวลาร่วมสนุกถึงเที่ยงคืน
ของวันที่เทปนี้ออกอากาศ
ทางไทยรัฐทีวีเท่านั้น

เงินรางวัลก็ไม่ต้องแบ่งใคร

ค่ะบอกได้เลยว่ากล้ามของนครกล้ามของพี่บอลกล้ามของระเบิด
สามคนรวมกันยังไม่ได้เท่าเขาเลยค่ะ
ต้อนรับน้องกล้า ตายแล้วว่ากล้ามใหญ่แล้ว

ธุรกิจที่บ้านเองนะครับ แล้วก็มีรับฟรีแลนซ์ด้วยครับผม ฟรีแลนซ์ก็มีเดินแบบทำอะไรอะคะฟรีแลนซ์

รับ train ฟิตเนสด้วยครับ โอ้ train ฟิตเนสด้วยถ่ายแบบด้วยโฆษณาด้วย มีหน้าเหรอเป๊ะปังทั้งตัวเลยอะอย่างนี้จะช้อปปิ้งเก่งเหรอคะ โอ้โห แบกสบายเลยครับ
ก็รู้ครับเพราะเป็นคนดูแลสุขภาพแล้วก็จะช็อปบ่อยครับ

ตอบคำถามเพียงคำถามเดียวว่า

ชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

ก็รับเงินรางวัลสูงสุดไปเลย

แต่เราจะไม่ปล่อยให้คุณเหงา
อยู่คนเดียวอย่างเดียวได้
เพราะเราจะมีผู้ช่วยให้คุณ

จะอยู่กับคุณตลอดการแข่งขัน
ปรึกษาได้ขอความเห็นได้
แต่ไม่สามารถตอบแทนคุณได้
คุณอาจจะไม่เคยสังเกตราคากับ
ของที่คุณเคยผ่านตา

กับคุณที่นี่ นายแบบหนุ่ม

ญหญิง

มีแต่แบบโดมอน เออคู่แข่งกัน

ไปแต่ท่าไปแต่ที ไปแต่ที ค่ะ เอออะไร
สักทีทีคะ สี่สี่
เบาเบาสี่สี่ สบายยังได้อยู่นะ

คำถามข้อแรกถามเลยค่ะของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกแหมยั้วยานอยู่ฝั่งนู้นเลยค่ะ
ทำงาน
จะบอกเจ๊ให้หมดเลยวันนี้กูจะบอกเจ๊ให้หมด

ไปไหนกันมาเนี่ยป่านนี้ไม่เปิดร้าน โอ้ยมา
ตั้งนานแล้วจัดของอยู่นี่ไง

มึงจะรีบจัดทำไมที่มียังขายไม่หมดเลย
ดี๋ยวเผื่อใครมานั่งทำงานในนี้
เป็นคนเหนือเจ้า คนเหนือแต้ๆเหรอกา

อีน้องว่าอันเลยอีน้องปล่อยปวด

เออ

น่ากินหัวมึงเอ้ย อ้าวอีสาน

คนใต้ที่เขาเรียกภาษาอย่างโกหกนี่เขาเรียกอะไร นี่คนที่ไหน ไอ้ไงอะ ฮะ ยก

กูที่ได้เกิดมาบอกเฮ้ย

มันแทนคำจ้าจ๋าครับผมนี่เฮีย อ๋อ
อย่างโกหกนี่ ภาคเหนือเรียกอะไร

เออ

พี่โกหกพี่

คนอีสาน อีสาน คนอีสานเหรอ อ๋ออย่างพ่อนี่
อีพอ อีพอคนอีสานเนี่ย พ่อ

สาว เมีย เฮ้ย อีลา อี
โอ้ยก็หยอกล้อกันเล่นทุกวันแบบนี้

สามคำนี้ใครพูดไวกว่า

คางคกเจ้า พร้อมเจ้า พร้อมไหม

จิ้งจกจิ้งเหลนภาค ภาคเหนือ คางคกเจ้าจิ้งจกเจ้าจิ้งเหลนเจ้า ภาคตะวันออก คางคกฮีจิ้งจอกฮีจิ้งเหลนนี้ โอ้โห ภาคเหนือ เร็วเว้ย จิ้งจะคางคกเจ้า

คางคกฮีจิ้งจกฮีจิ้งเหลนฮี เฮ้ย

คางคกเจ้าจิ้งจกเจ้าจิ้งเหลนเจ้า

ขี้เกียจขี้โก เฮ้ย มั่วมั่วขอให้พูด อะไรวะน่ะ

คางคก เคียงคาก จิ้งจก ขี้เกียม

โก เคียงข้าขี้เกียจ เอออีสาน

เฮ้ย เหี้ยวะ คางคก

เอาฮีไปกินหมด ตะวันออก คังคก
ฮีจิ้งจอกฮีจิ้งเหลนฮี คิง อีสาน
ข้ากีกีเกียมกีโกะ หกจกเล่น ใต้
โอ๊ยเหรงว่ะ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

กี่ข้างคากเจ้าเอ้ย ข้างคกเจ้า ของเขา

ของกู

นี่มึงเปิดโรงเรียนสอนภาษาหรือไงเนี่ย

เดี๋ยว เดี๋ยวผมถามให้

ซื่อซื่อมันเสื้อ ซื่อชื่ออะไรนะคนใต้ด้วยกัน

ก็ยายบอกว่ากล้วยมันเป็นหวี
ใจแล้ว นี่อันนี้เรียกว่า ว่าผือ

นี่ไงต่อต่อเนี่ย

แห้งชา แห้งชา

แปรงยางสวมมือใช้แปรงขนสัตว์

ของผีวี่แปลง ราคาถูกจริง วีแปลง เฮ้ย
อันนี้ถูกกว่า อันนี้ถูกกว่า อันนี้ ผมถูกกว่า อันนี้ถูกที่สุด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้น้องคิดว่าอันไหน น่าลอง ไม่ต้องเก่ง เอาเลยเอาเลยเก่งแล้วเจ้า แล้วตกลงไอ้หวีสามอย่างเนี่ยอันไหนถูกที่สุด และนี่ก็คือ
คำถามข้อที่หนึ่งของคุณกล้าจะผ่านไปได้
พักสักครู่เดียวครับ